ว่าอันนี้นี่คือร้อนเลยร้อนเพราะอะไรไฟไหม้
แล้วไหม้ที่ไหนรู้ไหมโรงงานอัดกระดาษก้อน
เนื้อที่ เชื้อเพลิงอย่างดีเลยดอมพี่เบิร์ดคุณผู้ชม เชื้อเพลิงเลยล่ะ
แล้วเนื้อที่ตรงนี้เกือบยี่สิบไร่ค่ะ
ทำยังไงอะกว่าเจ้าหน้าที่จะไปดับไฟได้แล้วนี่นี่
ซ้ายมือโอ้โห เต็มไปหมดเลยอะค่ะ ดูเป็นกองเลยนะ
อันนี้เป็นโรงงานรับซื้อกระดาษอยู่ในพื้นที่บางปะอินของอายุทยานะคะ
เกิดขึ้นตอนสามทุ่มครึ่งแล้วในที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นโรงงานขนาดใหญ่
ไฟมันลามจากตรงโรงสองแล้วก็ลามไปที่โรงสาม
กระดาษอัดก้อนเอาไว้เพียบเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องระดมรถน้ำ มากันเนี่ยยี่สิบกว่าคัน
ฉีดน้ำดับไฟแต่ว่ามันยาก
เพราะว่าอะไรข้างในเป็นกระดาษอัดก้อน
แล้วทางด้านตำรวจที่สพพระอินราชาพระอินราชาเนี่ยเล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะไฟดับดับทั้งโรงงานเลย
แล้วพอไฟมาปั๊บเนี่ยไฟไอ้ตรงเนี้ย
ไฟที่มันลุกไหม้มันก็มาด้วยค่ะ

ทีมพนักงานที่ผจญเพลิงเนี่ยนะคะ

คือมันกระจายไปไงจากโรงงานหนึ่ง

เนี่ยต่อเนื่องอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะ

ไอ้ตรงด้านหน้าเป็นจุดที่เก็บกระดาษอัดก้อนด้วย

ถามทีมผจญเพลิงหน่อยเขาบอกว่าอ๋อ

โครงสร้างตรงนี้ที่พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมเห็นเนี่ย

เจ้าหน้าที่ต้องระวังมากนะคะในการปฏิบัติงาน
ยังไม่สามารถดับได้สนิทแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
เบื้องต้นประเมินมูลค่าความเสียหาย

จะส่งขายแค่กระดาษอัดก้อนนะ

โอ้โห จะส่งขายอะ

โกดังอีกสิบล้านคุณผู้ชม

เดี๋ยวจะต้องส่งเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน

สาเหตุของการเกิดไฟไหม้ที่แท้จริงต่อไป

เช้าวันนี้เดี๋ยวให้ทางพอถอลงพื้นที่นะคะ